คุณผู้ชมดูข่าวนี้กันหน่อยหลายคนอาจจะเห็นการแชร์ภาพภาพนี้แล้วนะคะ
เป็นคุณลุงคนหนึ่งเขาขี่รถไถนาพ่วง
พาภรรยาที่ป่วยเป็นมะเร็งต่อน้ำเหลือง
มารักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
หลายคนเห็นนะว่าคุณลุงคนนี้พาภรรยามารักษา สามสิบ ธันวาคมปีที่แล้ว
แล้วคุณลุงแกกางเต็นต์อยู่ที่ลานในโรงพยาบาลนั่นน่ะ
เพราะว่าแกไม่มีที่นอนแกนอนแบบนี้ค่ะ
หลายคนเห็นก็เห็นใจนะแล้วก็สงสารด้วยเพราะว่าภรรยาป่วย
คุณลุงแกก็พยายามพาภรรยา มาจากอำเภอแก้งสนามนางนะคะที่จะมารักษาตัว
หลายคนเห็นก็เอาเงินมาบริจาคให้
ก็เห็นใจเอาข่าวเอาของเครื่องใช้อะไรให้
เนี่ยอันนี้ต้นเรื่องเลยที่มีคนไปเจอเนี่ย
ไปโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมามาแล้วก็เจอคุณลุงคนนี้
ก็เลยอยากจะช่วยช่วยได้เท่านี้ก็อยากจะช่วยเท่าที่ทำได้
ทีนี้เหมือนจะจบลงได้ดีแต่มันดันมีดราม่าเกิดขึ้น
เพราะว่ามีคนบอกว่าเอ้ยผมเห็นลุงแก
เอาเงินที่ได้รับจากการบริจาคไปกินเหล้า
กินเหล้าก็ว่าประมาณนึงแล้วนะ
ผมเห็นพาหญิงขายบริการไปเปิดห้องนอนในโรงแรมกลางเมืองโคราชด้วย
เป็นเรื่องเลยนะหลายคนบอกอ้าวลุงไหนว่ารักเมีย
ไหนว่าพาเมียมาหาหมอและอะไรคือการไปเปิดห้องกับผู้หญิง

เขาบอกมีคนถ่ายคลิปวีดีโอเอาไว้

คลิปนี้เห็นผู้หญิงเสื้อชมพูใช่ไหม
คนแชร์ว่อนโซเชียลหนักกว่าต้นโพสต์แรกอีกอะ

คือเดี๋ยวนะหน้านี่คือคนเดียวกันใช่ไหม
คนเดียวกัน ลุงแกใส่เสื้อตัวเดิมเลย
กับที่อยู่ในคลิปต้นเรื่องในโพสต์ต้นเรื่อง

ไปหาคุณลุงเลยที่ลานจอดรถโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานี่แหละ

แล้วก็มีผู้ใจบุญเอาสิ่งของเอาเงินมาบริจาคให้อย่างต่อเนื่อง

ลุงบอกลุงชื่อสมพงศ์หวัดวาปี
เป็นชาวตำบลบึงพลัยอำเภอแก้งสนามนางนี่แหละ

พาผู้หญิงไปนอนที่โรงแรมจริงเหรอ
เอาเงินที่เขาบริจาคมาพาหญิงขายบริการไปนอนโรงแรมเหรอ

ว่าคืนก่อนลุงไปเปิดโรงแรมตรงใกล้ๆกับลานอนุสาวรีย์เท้าสุรนารี
เพื่อนอนพักจริงแต่ลุงนอนคนเดียว
ลุงไม่ได้มีผู้หญิงที่ไหนไปนอนด้วย
ไม่ได้พาหญิงขายบริการไปนอนด้วย

แต่ตอนลุงไปเปิดห้องมันมีผู้หญิงเสื้อชมพูยืนอยู่ข้างจริงนะ
มันไม่ใช่วิญญาณนะมันเป็นคนเพราะมันถ่ายติด

ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาพยายามจะชวนลุงไปนอนด้วย
เพราะว่าลุงสงสารเมียลุงรักเมียลุงไม่ไป อันนี้คือคำพูดของคุณลุงนะ ส่วนผู้ใจบุญนายพนมเหือนขุนทนนะคะเป็นหนึ่งในผู้ใจบุญเนี่ย
ที่เอาเงินเอาของมาบริจาคให้คุณลุงก็บอกว่า
เห็นเรื่องราวในโลกโซเชียลแล้วก็สงสารแล้วก็เห็นใจ
เอาเงินส่วนตัวใส่ซองมาบริจาคให้ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน
เราก็เลยถามว่าแล้วคุณเห็นข่าวไหม
ที่ว่าลุงแกเอาเงินไปเปิดโรงแรมกับหญิงบริการบ้างไปซื้อเหล้าดื่มบ้าง

สำหรับประเด็นเรื่องที่ว่าพาหญิงบริการไปเปิดโรงแรมเนี่ย

เพราะว่าเงินที่บริจาคไปตั้งใจให้ลุงแกเอาไปช่วย
เป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับภรรยา
ส่วนนายพรศักดิ์ทศภูชัยญาติของคุณลุงเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าปกติแล้วนายสมพงศ์เนี่ยไม่ใช่คนเหลวไหลนะ
เรื่องดื่มสุรามันก็มีบ้างแหละก็พยายามตักเตือนกันไป
นายสมพงศ์เขามีโรคประจำตัวอยู่ก็คือวรรณโรคปอด
ส่วนเงินที่รับบริจาคตอนนี้ได้ยินมาว่าเกือบแสนนึงแล้วนะคะ
เก็บไว้กับภรรยาของลุงที่ป่วยอยู่

แล้วก็จะมีการหารือกันว่าเงินส่วนนี้จะเอายังไงดี
จะเอาเงินไปทำหลังคารถไถให้ลุงแล้วก็สร้างบ้านไหม
เพราะทุกวันนี้เนี่ยเขาไม่มีบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะ
ส่วนเรื่องจะปิดบัญชีรับบริจาคเลยหรือเปล่า

ก็ต้องหารือกับครอบครัวของคุณลุงคนนี้ก่อน
แล้วก็คุณหมอโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาด้วย
ต้องเอาเงินเก็บไว้รักษาตัวภรรยาดีกว่ามั้ง